เสียงปืนนี่ดังลั่นปุ้งปั้งเลยเหมือนกันเพราะว่า
มีการไล่สกัดจับกลุ่มพ่อค้ายาเสพติดลักลอบขนกัญชาข้ามชาตินะคะ
เขาบอกว่าได้ของกลางเป็นกัญชาน้ำหนักหนึ่งตัน

ไป ไปไหน อันนี้คือ
นี่ค่ะมืดก็มืดเดินก็ลำบากนะคะ
เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้ค่ะครับเป็นหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ยี่สิบเอ็ด
กองกำลังสุรสักมนตรีนะคะเอาปืนเนี่ยยิงขึ้นฟ้าดังลั่นเลย
เป็นการกดดันแก๊งค้ายาเสพติดลักลอบขนกัน

ประเทศไทยค่ะครับตรงนี้คือท่าแก่งจันทร์ที่บ้านหาด
คัมภีร์ในอำเภอปากชมจังหวัดเลยสุดท้ายแล้วเนี่ยไล่
ไปสักพักคนร้ายหนีไปได้นะคะแต่ว่า
ทิ้งรถเอาไว้แล้ววิ่งหนีเข้าป่าไป คือก่อนหน้า อืม
หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยได้รับแจ้ง

มาที่ไทยตามแนวชายแดนก็เลย

พื้นที่ออกลาดตระเวนเจอกระบะอีซูซูสีขาวจอดอยู่ข้าง

งยี่สิบสี่กระสอบเก้าร้อยหกสิบแท่ง